สบัดทั่วไทย

วันนี้ผมเดินทางมาที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี
เพราะผมมีนัดกับคุณหมอท่านหนึ่งไหมครับ
ว่าจะพามาดูฟาร์มสัตว์แปลกที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้
มาถึงก็โดนให้ปอกข้าวโพดแบบนี้เลยครับ
ว่าแต่คุณหมออยู่ไหนกันล่ะครับเอ้ย โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่างนาพินา ขอสร้างในในโกนบู
ใจ วันนี้เรานาพี่โคราน้องระวังใจไม้ปองเนอห่มผ้า
ตราย สวัสดีคร บโอ้โหสวัสดี ครับโอ้ยกำลังเพลินัเลยเอ้าที่ว่าเป็นหมอเนี่ยครับ

ไม่ใช่ครับเป็นหมอทำขวัญนาคครับ เป็นหมออะไรครับเอา

ตัวอ้นครับอันนี้เป็นอ้นใหญ่มันจะมีอ้นเล็กอ้นกลางอีกอย่าง
แล้ววันนี้ทำไมถึงให้ผมปอกอันนี้ล่ะฮะ
อันนี้เป็นอาหารของอ้นเลยครับ
แล้วก็จะมีอ้อยแล้วก็จะมีไม้ไผ่มี มันเทศครับ โอ้

ต้องจะพาไปดูครับปลูกไว้อยู่ในไร่ครับในส่วนนี้ครับ
ไปครับไปไปตัดอ้อยกัน
ตัดทั้งอ้อยตัดทั้งไม้ไผ่

แรงไปเยอะเลยครับวันนี้
แต่งานยังไม่หมดเท่านี้นะครับ
ตัดมาแล้วก็ต้องเอาไปหั่นเป็นท่อนอีกครับ

เยอะขนาดนี้เลี้ยงอ้นยังไงครับเนี่ย
ก็ตื่นเช้ามาก็ต้องให้อาหารเช้าก่อน

อาหารก็คืออ้อยสองชิ้นนะครับ

เขาซื้อไปกินหรือซื้อเพื่อไปเป็นสัตว์เลี้ยงอะฮะ
ตั้งแต่เลี้ยงมาไม่เคยมีใครซื้อเอาไปกิน
เพราะว่าถ้าฟังราคาแล้วจะตกกระใจ

โดยเฉพาะสีพวกนี้นะ

ก็จะเริ่มต้นที่คู่หนึ่งก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดหมื่นแปดหมื่นถ้าเป็น

เผือกตาแดงก็คู่หนึ่งเกือบแสน คุณผู้ชมดิ

แล้วอย่างปีนึงเขาให้ลูกประมาณเท่าไหร่ฮะ
ปีหนึ่งพี่ผสมได้แม่หนึ่งบางทีสามคอก
บางทีซี่โคกมันไม่เหมือนกัน
แล้วการให้ลูกก็หนึ่งตัวยันเก้าตัวครับ
นอกจากเรื่องการให้อาหารและการดูแลแล้ว
อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้

เดี๋ยวตามไปดูพี่เมธีอาบน้ำตัวอ้นกันดีกว่าครับ
ถ้าสมมุติใครสนใจจะติดต่อเลี้ยงน้องอ้น

ลูกทุ่งหมอขวัญเมธีเมืองราช

สบัดทั่วไทยวันนี้ก็พามาชมความน่ารัก

นั่นก็คือเจ้าตัวอ้นแก้มยุ้ยแบบนี้
ครั้งหน้าจะพาไปชมอะไรอีกอย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุก
กับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง